สไลด์หายนะเจ้า หายหลายรอบแล้วนะคะ
รอบเนี้ยที่เจอคือเปิดกล้องวงจรเจอ
มันกระจอกมากบอกเลยมันไม่อยากได้คืนหรอก
แต่ยังหูว่าจะไปย่าอย่างอี้ก็เปิดประเตือนร่อนกันนะเจ้า

อะ ไปอยู่ตรงไหน
ทำไมพี่เป็นขโมยอะทำไมพี่ไปเอาอะ
สไลด์ทุกร้านไปเอามาหมด
ตีสามตีสี่มารับมานอนแล้วไปรักของบ้านเปิ้ลเนี่ย เออ
ตีสามตีสี่บะรับบะนอนนะไปลักของลักขโมยของบ้านเปิ้ลนี่ นี่ ใช่

แล้วพี่เขาโมโหนะเพราะว่ามันเกิดแบบนี้หลายรอบแล้ว
ทำไมน้ำยาล้างจานขวดไม่กี่สิบบาท
ใช้คืนได้ไหมใช้เป็นเงินคืนได้ไหมจ่ายคืนได้ไหมภาษาเหนือเนี่ย

แต่นิสัยแบบนี้นิสัยขโมยพอมาได้รู้มันก็โมโหไง
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่พี่เขาไลฟ์โอ้คนดูเยอะ
เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ไงว่าพี่จะตามตัว

สรุปก็เจอจริงด้วยและอีกอย่างหนึ่ง
คนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเคยโดนผู้หญิงคนนี้ขโมยของเหมือนกัน
แต่พอแจ้งความปั๊บเนี่ยเธอก็บอกว่าป่วยจิตเวท
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้คนที่ดูแลควรที่จะดูแลแบบใกล้ชิดหน่อยนะอย่าเกาะ

เขาคงไปล้างจานอะไรอย่างนี้แหละ
แต่สไลด์มันก็ไม่ได้แพงมากเนอะ
เอ้าคือถ้าขึ้นชื่อว่าโจรหรือขโมยเขาเอาทุกอย่าง